การเตรียมการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร
ชวนคนกรุงเลือกตั้งวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้
แล้วก็เชื่อว่าคนจะออกมาใช้สิทธิ์กันมากขึ้น
หลังจากที่ไม่ได้เลือกตั้งมาเก้าปีค่ะ
นี่คือภาพที่ลานคนเมืองสารวาการกรุงเทพมหานครค่ะ
นายขจิตชัดวานิชนะคะประหลัดกรุงเทพมหานคร
พร้อมด้วยคณะผู้บริหารกรุงเทพมหานคร
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมเปิดกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์
การเลือกตั้งสมาชิกสภากรุงเทพมหานครหรือสก.
และผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
เพื่อเป็นสัญลักษณ์แสดงพลังความพร้อมของกรุงเทพมหานคร
ในการจัดการเลือกตั้งให้เป็นไปอย่างโปร่งใสยุติธรรม
เพราะการเลือกตั้งครั้งนี้จะชี้นะคะว่าชีวิตคนกรุงเทพ
จะได้รับการพัฒนาแก้ไขปัญหาหรือไม่ค่ะ
โดยคณะผู้บริหารร่วมเปิดป้ายคิกออฟกิจกรรม
นับถอยหลังอีกสิบสามวันถึงวันเลือกตั้ง
แล้วก็ปล่อยขบวนรณรงค์ไปทั่วกรุงเทพนะคะ
หลัดกรุงเทพมหานครบอกว่าตอนนี้เชื่อมั่น
ว่าคนกรุงเทพตื่นตัวและอยากจะออกไปเลือกตั้ง
เพราะไม่ได้เลือกตั้งมาเก้าปีแล้ว
ส่วนเรื่องทุจริตขายเสียงยังไม่มีรายงานความผิดปกตินะคะ
ขณะที่นายแสวงบุญมีเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ได้กล่าวนำปฏิญาณการปฏิบัติหน้าที่กกตวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม
ว่าให้เจ้าหน้าที่ดูแลการเลือกตั้งให้เป็นไปอย่างสุจริต
โปร่งใสเที่ยงธรรมชอบด้วยกฎหมาย
อำนวยความสะดวกแก่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไปใช้สิทธิ์
โดยคำนึงถึงผลประโยชน์ของคนกรุงเทพค่ะ
คนกรุงเทพก็ เตรียมตัวเตรียมบัตรไว้นะคะ ครับ ฮะ
เมื่อวานเอกสารจากสำนักงานเขตมาถึงผมแล้ว
ตื่นเต้น มาก ครับ เตรียมใช้ สิทธิ์นะคะ